ส่วนที่มหาสารคามค่ะอย่างที่เกริ่นไว้ช่วงก่อนหน้านี้
มีเหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนวอดไปประมาณสิบหลัง
แล้วมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนประมาณสี่สิบแปดคน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังเร่งตรวจสอบหาสาเหตุกันอยู่นะคะ
ไปดูคลิปภาพตอนที่ไฟไหม้กันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะเพลิงลุกไหม้โอ้โห โหมกระหน่ำบ้านชาวบ้าน
นั้นแล้วมันเร็วมากด้วยนะคะพี่ปอดูสิอ่า
คือโครงสร้างบ้านหลังไหนเป็นไม้มันก็ไปเร็วหมดเลยนะคะ
จังหวัดมหาสารคามค่ะก็พอเกิดเพลิงไหม้หลังหนึ่ง
มันก็ลุกลามไปบ้านข้างเคียงอย่างรวดเร็วต้องระดมรถน้ำสิบเอ็ดคัน
ฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังไหม้เนี่ยนะคะใช้เวลาอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมง
ก็ควบคุมเพลิงได้ หลังจากเพลิงสงบค่ะโอ้โหสำรวจความเสียหายเนี่ย
มีบ้านถูกไฟไหม้ไปสิบหลังคาเรือนมียุ้งข้าวเสียหายอีกสองหลัง
รถกระบะชาวบ้านอีกหนึ่งคันรถไถนาอีกหนึ่งคัน
สาเหตุเบื้องต้นเขาบอกว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
นางบุญศรีผายชำนาญหนึ่งในผู้เสียหายที่บ้านถูกไฟไหม้ครั้งนี้บอกว่า
เธอน่ะนอนอยู่ที่ทุ่งนาแล้วมีชาวบ้านโทรศัพท์มาบอกว่า
บ้านยายไฟไหม้ รีบวิ่งมาดูเลยค่ะแล้วบอกว่าพอเห็นเนี่ย
ถึงกับเข่าอ่อนเพราะไฟกำลังไหม้บ้านอยู่
ส่วนนางสุภาพขันวะผู้เสียหายอีกคนก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเธอกำลังจะนอนอยู่แล้ว
เพื่อนบ้านตะโกนบอกว่าไฟไหม้เธอก็รีบหนีออกมาแบบไม่คิดชีวิต
ไม่ได้หยิบของมีค่าอะไรออกมาเลยนะคะด้วยความตกใจ
และเธอยังบอกอีกว่าเสียดายมากข้าวเปลือกในยุ้งกว่าสองร้อยกระสอบ
เสียหายทั้งหมดเลยอะค่ะ ฟังเสียงของผู้ที่เสียหายจากบ้านไฟไหม้หน่อยนะคะ
จักว่าย่านมิจะว่าว่ารู้จักว่ารู้จักหยังคุณล่ะ ว่าได้หยังจังแน่
แม่บ้านหลังไหนครับแม่บ้านหลังไหน หลัง
เนี่ยค่ะกำลังจะนอนนะคะออกมาด้วยความตกใจไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ที่เสียหายที่สุดก็คือข้าวนี่ยุ้งกว่าสองร้อยกระสอบทั้งอย่างที่บอกไป
นายนันทวิทย์นาคแสงนายอำเภอเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปกครอง
กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็อบตโคกก่อค่ะ ตอนนี้ก็เลยเร่งจัดหาสิ่งของ
อุปโภคบริโภคมาช่วยชาวบ้านก่อนนะคะ
โดยจัดเตรียมสถานที่ที่วัดบ้านภูดิน

ต่อไปนี้ก็จะมีการจัดเวรยามดูแล

เพราะว่ามันเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวก่อนนะนะคะ ไม่มี บ้านจะอยู่กันในตอนนี้ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ เห็นใจชาวบ้านจริงๆนะคะโอ้โห ไฟไหม้เนี่ยคุณผู้ชมฟืนไฟต้องระวังให้ดีช่วงนี้นะจริงๆ นะเพราะว่าเรามีข่าวไฟไหม้ อืม